ทำงานมาสิบปีนะไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใครเลย
และกำลังจะได้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแบบดีเด่นยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ว่าถูกซุ่มยิงด้วยปืนลูกซองนะคะโดนเข้าไปหนึ่งนัดแต่ด้วยความเป็นกระสุนลูกปลายอะค่ะมันกระเด็นกระจายเข้าช่วงแขนของเขาเนี่ย เจ็ดแผลด้วยกันเจ็ดแผลด้วยกันนะคะเขาบอกว่าบาดเจ็บสาหัสตอนนี้รอผ่าตัดอยู่แต่สิ่งที่ทุกคนสงสัยก็คือว่าใครเป็นคนทำเพราะเท่าที่ทุกคนรู้จักผู้ใหญ่บ้านคนนี้มาเนี่ยเหมือนเขาไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้ค่ะ

หมู่บ้านบ้านห้วยป้ายที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง

มีร่มหลากสีวางอยู่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่แต่ที่พื้นเนี่ยเลือดเต็มเลือดท่วมเลยแล้วก็ตรงมอเตอร์ไซค์ก็มี
ราบเลือดเลอะอยู่ด้วยนะคะ เจ้าของรถและเจ้าของเลือดก็คือนายพิชิตพรหมาพิสิทธิ์วัย สี่สิบเก้า ปี ผู้ใหญ่บ้านบ้านห้วยป้ายค่ะ โดนยิงด้วยลูกซองเข้าไปนัดหนึ่ง
วันนี้ทีมข่าวเราลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะเขาบอกว่าตรงพื้นที่จุดเกิดเหตุนี้เนี่ย
ตรงซ้ายมือเนี่ยคือสวนของผู้ใหญ่นี่แหละที่ถูกยิง ล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้
ส่วนขวามือเป็นที่ทำการประปาของหมู่บ้าน มีผ้าใบสีเขียวขึงอยู่ด้านข้าง
แล้วก็มีไฟส่องสว่างดวงหนึ่งด้วยนะคะ นี่นี่ตรงนี้คือประปานะคะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเองก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเก็บหลักฐานเลยค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ดูและคาดการณ์น่าจะเป็นการลอบยิงแบบระยะใกล้
เป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่อาจจะเห็นตัวคนร้ายด้วยแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่ผ่าตัดอยู่อะค่ะ
ก็เลยเดี๋ยวต้องรอให้อาการดีขึ้นแล้วจะได้พูดคุยสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่ง
พูดคุยกับคนแถวนั้นเบื้องต้นเขาบอกว่าผู้ใหญ่บ้านขี่รถกลับบ้านจาก
หลังจากที่ไปทำธุระในสวนที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งร้อยเมตรนี่คือผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยขี่รถกลับมาคือมือขวาเนี่ยจับแฮนด์รถส่วนมือซ้ายถือร่มลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
แล้วอยู่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุก็มีคนร้ายซุ่มยิงปั้งเข้ามาก็เลยได้รับบาดเจ็บ
ตอนนั้นเนี่ยมีคนขี่รถผ่านมาพอดีคือนายสวรรค์มีคำเหลืองเป็นชาวบ้านนะคะ
เห็นผู้ใหญ่ก้มหน้าอยู่ใกล้รถตอนแรกก็แซวผู้ใหญ่ไปบอกเอ้าผู้ใหญ่เมาเหรอกลับบ้านไหวไหมน่ะ
แต่คำตอบที่ได้จากผู้ใหญ่คือช่วยด้วยผมถูกลอบยิง
แล้วพอเข้าไปดูใกล้ใกล้โอ้โหเลือดท่วมตัวผู้ใหญ่เลยค่ะ
ก็เลยรีบพยุงผู้ใหญ่บ้านซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปส่ง สภาพก็คือเนื้อตัวโชกเลือดเลยนะคะ
นี่จังหวะนี้เห็นไหมคะคนที่ซ้อนอยู่เนี่ยคือผู้ใหญ่พิชิตนะคะที่บาดเจ็บ
ส่วนคนขี่คือนายสวรรค์เห็นไหมแขนซ้ายแขนขวาเนี่ยคือห้อยเลยค่ะ
เพราะว่าโดนกระสุนเข้าไปนะคะถามเขาว่าพอจะรู้ไหมว่าเห็นผู้ใหญ่ไปมีปากเสียง
หรือว่ามีคู่อริอะไรยังไงไหมนายสวรรค์บอกเอาจริงจริงไม่รู้เลย
เพราะผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่ที่ทุกคนรักเป็นคนดี
กำลังจะได้รางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเดือนหน้าอยู่แล้วด้วย
ได้คุยกับนายเติมศักดิ์เกิดกูลนะคะกำนันตำบลวังแก้วก็บอกว่า
ผมเนี่ยนะทำงานกับผู้ใหญ่มาสิบกว่าปีแล้ว
ผมยังไม่เคยเห็นผู้ใหญ่พิชิตไปขัดแย้งกับใครเลย
เรื่องถี่ดินก็ดีเรื่องเงินก็ดีไม่เคยเลย

จะเป็นคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดอยู่แล้ว

มีแต่ก็จะเป็นแค่ลักษณะของผู้เสพ
ไม่ถึงขั้นเป็นผู้ค้ารายใหญ่
สิบกว่าปีนะไม่ไม่เคยมีการขัดแย้งอะไรเลย นะ
เรื่องผู้หญิงเรื่องเงินเรื่องที่ดินที่ทางมีไหมครับตรงนี้
ที่ดินที่เงินที่ทาง
ผมว่า ไม่มี
แต่เรื่องผู้หญิงต้องต้องถามผู้ใหญ่นะ

ไม่ไม่เอามอเตอร์ไซค์มานะ
หรือว่าอาจจะมีเพื่อนอยู่ข้างนอก

อาจจะใช่คนในพื้นที่
หรือว่าไม่ใช่
เพราะว่าเราดูเราไม่รู้ว่าจะ
มันยังไม่ไม่ทราบ

จะเป็นใครกันที่เกาะเหตุรอบยิงผู้ใหญ่พิชิต

แม่ยายของผู้ใหญ่พิชิตก็บอกว่า
คือผู้ใหญ่มาแต่งงานกับลูกสาวป้าใช่ไหม

ตอนนี้เนี่ยลูกป้าก็ต้องไปเฝ้าสามีอยู่ที่โรงพยาบาล
ปกติแล้วกิจวัตรประจำวันของผู้ใหญ่ก็คือ
โมงเย็นจะต้องออกไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ไร่
แล้วก็จะกลับบ้านประมาณสักสามทุ่ม

เอาละเพราะว่ากลัวว่าลูกสาวเนี่ย

อยู่บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเดียวเลยไม่ต้องออกไปไหนแล้ว

ไม่รู้เลยว่าผู้ใหญ่บ้านไปมีเรื่องบาดหมางกับใครมาก่อนไหม
แต่เอาเท่าที่อยู่ที่นี่ที่รู้จักกันมาเนี่ย
ก็ไม่เคยเห็นผู้ใหญ่บ้านไปมีปัญหากับชาวบ้านหรือใครเลยก็เลย

แม่ก็เคยหู้เนาะแม่ก็เคยน่ะมันอยู่นี่นะเพราะว่าแม่ก็มันได้ไปไหนเนาะ ผู้ใหญ่มีกับไผ่อย่างนี้นะอ่าแม่ก็เคย การทำงานเปิ่นกันนะ ก่อนว่าย่าหายข้าวโพดเนาะปีนี้ย่างหายข้าวโพดบ่ฮื้อย่าแล้วไอ้ไหน เรื่องการทำงาน
เลี้ยงหัวเลี้ยงควายเนี่ยนะเลี้ยงหัวเลี้ยงควาย

แล้วเรื่องครอบครัวครอบครัวมีปัญหา
สักอย่าง อยู่เย็นเป็นสุขเลย
ครอบครัวนะมีเสียงอะ
ก็แม่ก็พูดว่าสงสัยจังไหนเนอะ
แม่กับเดี๋ยวนี้กับแม่ก็ของเจ้าหน้าที่

ส่วนทางด้านของประหลัดอำเภอนะคะคุณภัยรัฐผมไผ่ก็บอกว่า
ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนดีจริงนี่ผมยืนยันอีกแรง
ทำงานก็ดีแล้วก็ได้รับตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำด้วย
ก็คือผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมดีเด่นนะคะ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจจริงว่า
ปมก่อเหตุจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องทำงานหรืออะไร
ก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจตำรวจเองนะคะ
สพวังเหนือก็บอกว่าเร่งรวบรวมหลักฐานอยู่
แต่ตอนนี้ได้เบาะแสเพิ่มแล้วนะ ได้เบาะแสเพิ่ม
จากชาวบ้านที่เลี้ยงหมูว่ามีรอยเท้าปริศนา
คาดว่าคนร้ายคงใช้เส้นทางเล้าหมูนี่แหละหลบหนี
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่พิชิตเนี่ยผ่าตัดเสร็จพูดคุยได้
เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนึงน่าจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มมากขึ้น
นี่เห็นไหมคะเห็นรอยเท้าชัดเจนเลยนะ